พักเพื่อไทยกับชาติไทยพัฒนา
เขาก็รวมกันณเวลานั้นนะครับ
ได้เก้าพักแล้วก็สองร้อยสามสิบแปดอย่างที่คุณวรพรนะครับ

เข้ามากันเน็กไทยชมพูทั้งพักนะ

มาแถลงข่าวร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลครับ

แล้วก็วิกฤตความขัดแย้งในสังคมครับ

จะจับมือกันคลี่คลายปัญหาของประเทศ

โดยดึงการมีส่วนร่วมของทุกคน

ทั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจากพักการเมืองต่าง

เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
นำไปสู่การเร่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชนโดยเร็ว
เพราะการประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหาย
ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ
จำเป็นต้องสลายคั่วทางการเมือง
ดึงความร่วมมือจากทุกพักทุกฝ่าย
แล้วก็พักการเมืองที่ให้การสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ครับ
ชาติไทยพัฒนาจะจับมือกันคลี่คลายปัญหาของประเทศในครั้งนี้
โดยการมีส่วนร่วมของทุกคนทุกกลุ่ม ทุกพรรคทุกฝ่าย
ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองต่างๆ
และสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
สามารถบริหารประเทศนำไปสู่การเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
ขอวิงวอนไปยังพี่น้องประชาชน
ให้มีความมั่นใจในพักเพื่อไทยและพักชาติไทยพัฒนา
และพรรคการเมืองต่างๆที่มาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
ขอแรงใจที่สนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
เพื่อที่เราจะได้ร่วมกัน ฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ ฟังคนเชิญพูดไปแล้ว ไปฟังคนถูกเชิญพูดบ้าง นายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้เกียรติส่งเทียบเชิญ มาที่พรรคชาติไทยพัฒนา หลังจากได้พูด
กันตั้งแต่นู่นนะครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเรื่องแนวทางและจุดยืนของพรรค วันนี้ก็ได้เชิญมาแสดงให้เห็นว่ามี แนวนโยบายในทิศทางเดียวกัน

พักยินดีที่จะตอบรับคำเชิญของพักเพื่อไทย

เชื่อมั่นในศักยภาพของพักเพื่อไทย
ในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ การได้รับ

ก็แสดงให้เห็นถึงการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานั้น มีแนวคิด มีแนวนโยบาย มีทัศนคติในหลาย ๆ เรื่องที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถทำงานด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นผลดีกับประเทศที่สุด ดังนั้นวันนี้เองพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ต้อง
ขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งสารเชิญมานะครับและพอมีแนวนโยบายแนวคิด

ศักยภาพของพรรคเพื่อไทยในการที่
จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะสร้าง

เพราะฉะนั้นถ้ารวมถึงวันนี้เนี่ย
ก็แถลงล่าสุดนะคะ
ก็จะเป็นสองร้อยสามสิบแปดเสียง

แต่ว่าตัวเลือกตอนนี้ก็จะมีประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
แล้วก็พลังประชารัฐ

ตอนนี้เป็นตัวเลขเป็นเส้นประ
จากพลังประชารัฐก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเส้นจริง
มากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาคงกีดกันนะ
เพราะว่าอย่างคุณอนุทินก็บอกว่าจะไม่จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็จะทำยังไงนะคะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ